พาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันสำหรับผู้ปกครอง
เพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยยิ่งกับเด็กแล้วเกิดขึ้นได้ง่ายมาก

พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็ก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศจีนกันค่ะ

ร่วงลงมาจากรถขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากความสุขสนของเด็กน้อยนี่แหละ
คือนั่งอยู่ในรถก็เล่นเปิดปิดประตูขณะที่รถวิ่ง
แต่ก็ถือว่าก็เป็นความประมาทของผู้ปกครองด้วยที่ปล่อยให้
คือที่เราไม่ล็อกรถแล้วก็ให้เด็กเปิดปิดประตูเล่นอยู่แบบนั้น

แต่บางทีตรงประตูมันกดเปิดปิดได้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีระบบป้องกันเด็กเปิดนะ ก็เนี่ยแหละ
ถือว่าเคราะห์ดีมากนะคะที่เด็กน้อยคนนี้เนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
คือน่าจะเป็นอารมณ์แผลถลอกที่ร่วงลงมานี่แหละ
โชคดีจริงที่ขับไม่เร็วและไม่มีรถตามมาข้างหลัง

เอาไปดูที่อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ อันนี้น่ากลัวเหมือนกันเลย เกิดที่ห้างสรรพสินค้าในมณฑลกุ้ยโจวคุณดู นี่ เล่น ราวบันไดเลื่อนไงคุณแล้วปรากฏว่าแขนเสื้อไปติดกับปกติราวบันไดเลื่อนเนี่ยเขาก็จะเลื่อนแล้ว ก็วนเป็น วงกลม ไปข้าง ใต้ อ้อ นี่บันได เลื่อน คือ เขาจะหมุนไปเรื่อยๆอา ๆ
แขนเสื้อไปติดคุณโอ้โหคราวนี้คือเท่าที่เห็นเนี่ยคุณแม่ก็รีบวิ่งมาจับลูกเอาไว้แหละแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยที่เห็น นะคะวิ่งมากด ปุ่ม stop ก็คือให้บันไดเลื่อนหยุดทำงานเพื่อที่จะดึงแขนเสื้อลูกกดหยุดให้ อืมๆ

ออกมา ถือว่าเข้ามาช่วยเหลือได้รวดเร็วทันท่วงที
ก็จริงอยู่แต่ชาวโซเชียลของจีนก็วิภาควิจารณ์นะคะว่า
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าผู้ปกครอง
หรือว่าพ่อแม่ไม่ปล่อยให้ลูกเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้อันตรายมาก

คืออยากจะบอกว่าโชคดีที่เข้าตรงนี้นะฮะ
ว่าเราเคยเห็นเหตุสลดแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว

เล่นราวบันไดเลื่อนแล้วตกลงไปข้างล่าง